มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่บังนัดนะฮะเขาไปล่อลวงเด็กหญิงอายุสิบสองปี
ไปกระทำชำราวที่ตึกร้างแถวรามคำแหงก็จับตัวได้
ล่าสุดก็นำตัวไป ชี้จุดที่เกิดเหตุก่อนที่จะไปฝากขังต่อสารรัชดานะครับ
เจ้าตัวเองก็เครียดนะฮะตลอดเวลาที่นำตัวไปทำแผนนะครับ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานหัวหมาก
คุมตัวนายสำรวยจิตชื้นหรือว่าบังนัดนี่แหละไปที่จุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นอาคารร้างย่านรามคำแหงหลังก่อเหตุไปล่อลวงเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ข่มขืนกระทำชำราวเหตุเกิดตั้งแต่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับ
ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้ที่บ้านย่านบึงกลุ่มเมื่อวานนะฮะ
โดยชุดสืบสวนเนี่ยได้คุมตัวบังนัดจับได้เมื่อวานก่อนนะครับ
สืบสวนได้คุมตัวบังนัดไปชี้จุดเมื่อวานนี้สองจุด
จุดแรกคือที่ตึกร้างสองชั้นภายในซอยแปดสิบเอ็ดทับสี่
ซึ่งเป็นจุดที่บางนัดนั้นข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสองปีรายนี้
ซึ่งจุดนี้ใช้เวลาประมาณสักห้านาทีก็แล้วเสร็จนะฮะ
เนื่องจากผู้ต้องหานั้นมีสีหน้าสีตาที่เคร่งเครียดอย่างชัดเจน
ไม่ต้องการให้สื่อมวลชนไปร่วมสังเกตการณ์และบันทึกภาพใด
ก็เลยใช้เวลาเพียงห้านาทีนะครับ
จากนั้นตำรวจคุมตัวบางนัดไปที่อพาร์ทเมนต์ห้าชั้นในซอยรามคำแหงหกสิบ
ซึ่งเป็นบ้านพักของเด็กผู้หญิง
และเป็นจุดที่บังนัดนั้นพาเด็กหญิงออกมาแล้วก็นำกลับไปส่งคืน
พร้อมนำตัวไปฝากหางที่สารอาญามรัชดาพิเศษ
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
และพรากผู้ยาวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยได้มีการแนบคำร้องขอคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงประชาชนให้ความสนใจ
ผู้ต้องหามีหมายจับค้างเก่าด้วยและเกรงว่าจะหลบหนี
ขณะที่บรรยากาศบริเวณจุดเกิดเหตุ
ตำรวจได้กันพื้นที่ไม่ให้บุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร

เนื่องจากว่าต้องการจะป้องกันความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้น

ก็มีประชาชนที่อยู่ระแวกใกล้เคียง
ไปยืนรอดูการชี้จุดอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ
สำหรับบางนัดผู้ต้องหาหรือว่านายสำรวยนั้น
จากการตรวจสอบมีหมายจับติดตัวสองหมาย
ก็คือคดีลักทรัพย์เมื่อปี๒๕๕๙
ในพื้นที่สนสายใหม่และมีนบุรี
รวมไปถึงในอดีตเคยถูกดำเนินคดีในข้อหายาเสพติด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพันห้า
ในพื้นที่สนโชคชัยโคครามแล้วก็บึงกลุ่มด้วย
ก็ต้องบอกว่าแหมคดีติดตัวก็มีอยู่แล้ว
แล้วก็มาก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุสิบสองปีซ้ำอีก